คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้กันหน่อยด้านหลังนี้

คันหนึ่งเป็นตู้ทึบทีนี้พอปาดหน้ากัน

ก็ไปดักเอาไว้ไปดักเอาไว้เนี่ย
ตั้งใจว่ากระบะตู้ทึบมาถึงแล้วจอดสิ

ร่วงอยู่ที่พื้นเป็นสิบสิบนัดคุณผู้ชม

ตำรวจสพหน้าพระลานเขาก็ไปเก็บหลักฐาน
จุดตรงนี้คือถนนสายผู้แคร์หล่มศักดิ์ค่ะ
ตรงทางลงเนินเขาขาดที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติของสระบุรี
ไปเจอเป็นปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่มากกว่าสิบปลอกนะ
มีคนเจ็บด้วยคนหนึ่งโดนยิงเข้าสะโพกอาการก็สาหัสเลยค่ะ
แต่ตอนไปถึงเนี่ยอาจจะไม่เห็นคนเจ็บนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาเอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ไปถามนายวิเชียนศรีนาคคนนี้เขาเป็นใคร
นายวิเชียนเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยคนนี้ค่ะ
กลุ่มที่โดนยิงเป็นน้องผมเอง
พี่วิเชียนบอกแบบนี้ตอนนั้นน่ะนะ
พวกน้องผมเนี่ยสักห้าคนโทรมาหาผม
พี่วิเชียนพี่เชียนเนี่ยดูสิมีกระบะตู้ทึบมาปาดหน้าพวกผมอะ
เนี่ยแล้วผมก็ขับแซงไปดักรออยู่ข้างหน้า

ทีนี้พอกระบะตู้ทึบมาถึงจอดเลนขวาสุดค่ะ
กระหน่ำใส่กลุ่มน้องของพี่วิเชียน
วิ่งกระเจิงกันคนละทิศคนละทางเลย
แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านมาพอดีนะตรงนั้นน่ะ เห็นกับ
แหละว่ากระบะตู้ทึบน่ะไปจอดอยู่เลนขวา
ทีนี้คันที่เขาขับตามมาเขาชะลอนะ
ชะลอตามจู่เห็นคนขับกระบะตู้ทึบลงจากรถกระบะ

คือยืนให้มันสูงกว่าถนนปกติใช่ไหม
แล้วควักปืนออกมาก็กระหน่ำยิงไปที่รถกระบะคันนั้น

คิดดูสิกระสุนยังมาพุ่งใส่ฝากระบะของพี่

เห็นไหมเนี่ยรถของเขาทะเบียนสระบุรีเนี่ย
โดนกระสุนแล้วยังโชคดีนะ
ญาติญาติที่นั่งมาท้ายกระบะ

ตำรวจก็รู้แล้วล่ะทะเบียนกระบะตู้ทึบเนี่ย
คือทะเบียนบ่อใบไม้สอเสือ เก้าสองหนึ่งแปด ทะเบียนลพบุรีนะคะ

แล้วก็มาดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของอาวุธปืนด้วยแน่นะคะ